แล้วเกิดคดีเสือดำที่ทุ่งใหญ่โนเรสวนเกิดขึ้นเนี่ย
มันก็มีเสียงเรียกร้องออกมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทอิตาเลียนไทย
ซึ่งความจริงถ้าจะว่ากันตรงเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับบริษัทเขาหรอก
เพียงแต่ว่าบุคคลที่ไปก่อเหตุแล้วมีคดีอยู่เนี่ย

ทางบริษัทเขาจะว่าอะไรกันยังไงก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ทีนี้มันก็เลยมีสิ่งที่มีการจับตากันอยู่
โอ้โหแล้วมันมีเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็

คือแถวเส้นพะหนโยธินผ่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
ตอนนี้กำลังมีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว
สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยของเขาก็คือต้นนนทรีย์
ต้นนนทรีย์จะสูงเด่นเป็นโรงงาน
ตอนนี้ถูกตัดไปฮะเหลือครึ่งหนึ่ง
เสียดายเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ
แล้วสายฟงสายไฟก็พาดผ่านไปเป็นเส้นทางผ่านของรถไฟฟ้า
ก็มีคนในโลกโซเชียลก็แชร์ภาพกันนะครับ
ต้นนนทรีย์สัญลักษณ์ ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
กระแสข่าวเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่กำลังสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ได้รับสัมประธานมานะฮะ
ทำการตัดโค้นไปโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้ขออนุญาตด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
แถวถนนพะหนโยธินตรงบริเวณนั้นที่มีการตัดต้นไม้นะครับ
พบว่าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเยื้องประตูทางเข้าพะหนโยธินหนึ่ง
มีต้นนนทรีย์เก้าต้นถูกตัดโค้นไปเหลือแต่ลำต้น
มีสายไฟกับสายเคเบิ้ลพาดผ่านในสภาพยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบนะครับ
ไปอีกห้าสิบเมตรบริเวณด้านหน้าธนาคารออมสินก็มีต้นนนทรีย์อีกหกต้น
ถูกตัดโค้นไปเหลือแต่ลำต้นเช่นกัน
สังเกตดูร่องรอยการตัดโค้นบริเวณลำต้นนะครับ
คาดว่าต้นนนทรีย์เพิ่งถูกตัดโค้นไปไม่กี่วันนะฮะ
แล้วก็ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนเป็นคนตัดนะ
เราก็เลยไปถามคุณตาเนี่ยคุณตาที่นั่งอยู่เนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
ชื่อว่าคุณตาดูสิตมีอาชีพเป็นหมอดู
ก็จะมานั่งดูหมออยู่แถวบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยนะครับ
คุณตาบอกว่าปกติก็จะมานั่งรับทำนายดวงชะตาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่แหละ
เมื่อวันจันทร์ที่แล้วก็พบว่าต้นนนทรีย์ที่อยู่ที่แถวหน้ามหาวิทยาลัย
ถูกตัดโค้นไปบางส่วนแล้วนะแล้วมันก็ถูกตัดโค้นเพิ่มขึ้นเรื่อย

ส่วนนิสิตของมเกษตรระบุว่าทราบข่าวว่าบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นผู้ทำการตัด
ซึ่งมองว่าไม่สมควรตัดโค้นต้นนนทรีย์
เพราะยังไม่ได้รับอนุญาตจากทางสำนักงานเขตจตุจักร
โดยหลังทำการตัดโค้นไปแล้วก็ทำให้ไม่มีร่มเงาแถวนั้นด้วย
ไม่สมควรค่ะมันควรจะขออนุญาตก่อน
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเขาอะค่ะ

ดูแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวกับการทำรถไฟฟ้า
มันก็ควรที่จะแบบยังมีต้นไม้ไว้บ้างอย่างนี้
เพราะว่ามันร้อนอย่างน้อยให้ต้นไม้เป็นร่มเงาก็ยังดี
ผมมองว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ดีอะครับ
ต่อให้ใครเป็นคนทำมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี
แต่ว่าการที่คนที่เคยมีคดี
หรือว่าคนที่เคยถูกสังคมมองมาทำเรื่องแบบนี้
หรือว่าคนเกี่ยวข้องกับเขามาทำเรื่องแบบนี้
มันส่งผลกระทบที่ไม่ค่อยดีต่อเขากับ

มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
คือจะใช่ไม่ใช่คนตัดจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกันยังไง
ทำไมต้องตัดแบบนี้ก็ต้องรอทางอิตาเลียนไทยเขาแถลงนะ
เขาก็ยังไม่ได้แถลงอะไรออกมาว่าตกลงเป็นทางเขาหรือเปล่าที่ทำนะฮะ

ก็มีผู้ที่จะดูแลด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ
แต่ว่าล่าสุดสำนักงานเขตจตุจักรไปแจ้งความแล้วนะครับ
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
กับตำรวจสอนอบางเขนเจ้าของพื้นที่
พร้อมทำหนังสือเรียกบริษัทอิตาเลียนไทยให้มาจ่ายค่าปรับ
ตามพรบรักษาความสะอาด
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง

ว่าด้วยการตัดโค้นต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะ

ไม่รู้ว่าครั้งละหรือว่าต้นละนะ
ต่อให้ต้นละสองพันบาทก็เถอะ
โหต่อไปคนจะกลัวไหม
ตัดต้นไม้ในที่สาธารณะ

คือกฎหมายเขากำหนดโทษไว้เท่านี้ไง
แต่กว่าต้นไม้จะโตใหญ่ขนาดนี้

ที่เราจะต่อไปถึงเรื่องของการปฏิรูปกฎหมาย
ว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ต้นไม้อะไรพวกนี้ได้ไหมว่า
ใครที่ไปทำโดยที่มันไม่เหมาะสม